ทะเลบางแสนเนี่ยสีมันเขียว

ชาเขียวมากกว่าเขาบอกเหมือนชาเขียวเลยเอาคุณดู

แต่เขาดูว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ผิดธรรมชาติเกินไปหรือเปล่า
เขาโพสต์รูปภาพทะเลบางแสนสีเขียวข้นเลย
เพียงแค่นำแก้วเปล่ามาลดโลกร้อน
ปาดวิบฟูฟองฟู่ไว้ด้านบน
เพียงเท่านี้ก็สนุกแบบฟรีแบบไม่มีลิมิต
ชายหาดบางแสนชายหาดบางแสนฟรี สามถึงห้า วันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป

เออคุณคนเข้าไปกดถูกใจแล้วก็แชร์กันเยอะนะคะ
แต่เขาบอกว่าเอ๊ะนี่มันคือปรากฏการณ์ผิดธรรมชาติ

บ่ายเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราไปเลยค่ะ
ทดสอบไปทดลองดูที่บางแสนซิ

ปรากฏว่าน้ำทะเลมันกลับเข้าสู่โหมดปกติแล้ว
ยังเหลือเขียวอยู่หน่อยแต่ไม่มากค่ะ
เป็นแค่บางจุดตรงจุดวงเวียนแหลมแท่น
ซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวไม่นิยมเล่นน้ำกัน
แต่ว่าที่หาดวรรณภาแล้วก็หาดตรงศาลเจ้าพ่อแสนเนี่ย

นักท่องเที่ยวก็เดินทางไปเที่ยวและพักผ่อนช่วงวันหยุดกันไม่ขาดสายด้วย อืม
ไปถามนายพยนต์กล่อมประเสริฐวัยเจ็ดสิบสี่ปีประธานชุมชนบางแสนเขาบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเช้าวันเสาร์ค่ะ
อยู่น้ำทะเลก็กลายเป็นสีเขียวหรือว่าเป็นปรากฏการณ์แพลงต้อนบูมนะคะ

เมื่ออากาศที่ร้อนจัดมีแดดร้อนจัดๆหรือฝนตกหนัก
มันก็จะเกิดปรากฏการณ์นี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจไป
นักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้ตามปกตินะคะ
ทะเลบางแสนเนี่ยนะถ้าน้ำทะเลเป็นสีเขียว
อีกพักนึงเดี๋ยวมันก็หายไปตามกระแสคลื่นลมแล้ว
ไม่มีอะไรอันตรายหรือว่าน่าเป็นห่วงแต่อย่างใดจ้ะ
แต่สิ่งน่าห่วงคือเรื่องของขยะ

คุณไปถึงปุ๊บเอาขยะไปคนละกี่ชิ้น

มนต์เสน่ห์ของบางแสนมันเสื่อมไปแล้วนะ
ใช่อยากเห็นน้ำใสจังเลย